จะให้วัวไว้กินช่วงน้ำท่วมใช่ไหม
ก็ต้องเกี่ยวไว้เยอะหน่อยเกี่ยวไว้เยอะหน่อย

แล้ววูบวูบคว่ำหน้าลงไปในน้ำฮะ

เอิ๊กเอิ๊กเอิ๊กเอิ๊กโอ้โห เนี่ยครับคนต้อง

ปลอบนะครับ คือ
เห็นศพของนาย

นี่ครับเหตุเกิดที่บ้านโนนม่วง

จังหวัดนครราชศรีมาครับ

การถูกทำร้ายนะครับสอบถามทราบว่า

ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมา

ค่ะย่าเพิ่งขึ้นรถนิดเดียว

เอ้าญาติก็เกี่ยวแล้วทำไมเอาไม่เอาขึ้นรถสักทีอะทำไมขึ้นรถแค่นี้อะสักพักเดียวครับ
นางลำไพโยกสูงเนิน

ตกใจฮะแล้วก็เลยไม่รู้ว่า

ยังจมอยู่ตอนนั้นยังเห็นยังจมอยู่นี่ครับ มีเห็นเห็นมันเห็นลอยทีเดียวใครขับรถพงรถผ่านไหนไม่ไม่มีใครเห็น ฉันว่า แกมาเกี่ยวยา ฉันก็มาเกี่ยวยานี่ ฉันก็มาเกี่ยวยาคือกัน แล้วแก แกมาทำอะไรครับ
คุณผู้ชมที่เป็นผู้สูงอายุ ครับ
แล้วถ้าจะต้องตักน้ำก้มลงโอ่ง ตักน้ำในบ่อที่อาจจะต้องสาวถังขึ้นมา เออ เออ
ต้องทำงานก้มเงยยังไงระวังหน่อย
ใช่ฮะ ข่าวแบบนี้เรา อ่านบ่อยเหลือเกินนะครับ
แล้วบางทีก็บางทีไปคนเดียวไม่ได้แล้วนะมีลูกมีหลานก็พาเอ็ง ไปเป็นเพื่อนปู่เป็นเพื่อนลุงหน่อย นะ
คือคนสูงอายุเวลาก้มนานเนี่ยมันอาจจะหน้ามืดได้ ใช่ดอม
ต้องระวังนะเพราะว่าบางทีแบบก็มีปัญหาเรื่องความดงความดันไง